จะหงุดหงิดไหม ก็น่าจะหงุดหงิดอยู่นะ หงุดหงิดไหมล่ะ แต่ว่าเจ้าตัวบอกว่า

มีความสุขกับแพทย์นับประพา

อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงตั้งสติก่อนใหม่ตั้งสติใหม่ก่อนนะคะ

มีอีกข่าวหนึ่งเหมือนกันว่าแตงโมเอาอีกแล้ว

ไปพักหนึ่งแล้วนะคะสำหรับนักแสดงสาว
พูดถึงกระแสต่างๆที่เกิดขึ้นช่วงที่หายไปเนี่ยเขาก็ไปพักผ่อนจิตใจไปทริปต่างประเทศแล้วก็ต่างจังหวัดเพื่อสงบจิตใจ
ส่วนที่หลายคนยังคงถามถึงอดีตสามี
คนรักเก่า ค่ะ โตโน่ภาคินนะคะ

หลายคนก็คงอยากรู้เรื่องราวของเธอกับโตโน่

ว่าฝ่ายชายจะออกงานพร้อมกับคู่จิ้นคนใหม่

ออกงานอีเวนต์เลย
ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกงาน

เราก็ค่อนข้างที่จะเลือกงานด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็บางครั้งเราก็ยังไม่พร้อม
ที่จะออกมาพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรแบบนี้ค่ะ

มันอาจจะเป็นเพราะแบบโมอยากมีกระแสหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

ก็ไปเที่ยวต่างประเทศบ้างต่างจังหวัดบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็อยู่โบสถ์

ที่จะถามถึงถามถึงอีกคนนึงกับโมอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราพูดได้นะคะว่าแบบเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
เพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ยินดีด้วยเพราะว่าบอกว่าน่าจะได้เงินเยอะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีอีกประเด็นนึง
ที่นักแสดงสาวเขาขอชี้แจงประเด็นดราม่า
หลังจากที่เจ้าตัวถูกแท็กภาพที่มีการถ่ายละครด้วยกัน
แต่อัพภาพปุ๊บอยู่บี้ก็ลบ
พี่มิ้วเคยอัพรูปคู่กับใครแล้วลบทิ้งไหม?

สาเหตุคือพอตอนแรกเรารู้สึกว่าเออสวยแล้ว
แต่พอดูไปคนกดไลค์น้อยลบดีกว่า

แต่ส่วนของคุณบี้เนี่ยคงไม่ใช่เกี่ยวกับคนกดไลค์น้อยหรอก
น่าจะมีอะไรใช่ไหม มีอะไรหรือเปล่าล่ะ
คนก็เลยบอกว่าเอ๊ะก็อัพคู่กับแตงโมไป
ตัวคุณบี้เองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแตงโมหรอก
แต่ภรรยาของคุณบี้เนี่ยกุ๊บกิ๊บเนี่ยมีปัญหาอะไรกับแตงโมหรือเปล่า
ก็เลยให้ลบรูปอะไรประมาณนี้เขาก็โยงกันไปเรื่องนั้นอีก
ปรากฏว่านะคะสาวแตงโมบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ว่าสาเหตุที่คุณบี้ลบภาพออกเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าคุณกุ๊บกิ๊บ
มีการมาแสดงความคิดความเห็นในภาพด้วยนะคะ
แล้วก็ยืนยันเลยว่าเธอเองไม่เคยมีปัญหากับกุ๊บกิ๊บ
ก่อนจะขอโทษกันด้วยที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ย
ภรรยาสามีเขาอาจจะมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
เราต้องขอโทษนะที่เราอยู่ในรูปนั้นประมาณนี้
อันนี้โมไม่เห็นนะว่าเขาคอม
เมนต์อะไรเอออันนี้ไม่รู้เรื่องเลยอะ
โมไม่ได้เข้าไปแบบติดตามอะไรขนาดนั้น
โมกับกุ๊บกิ๊บไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะ เราไม่อยากให้มีปัญหากันหรือเปล่าครับพี่
นั้นต้องไปถามเขาเพราะโมไม่รู้เรื่องเลยจริง
ถ้าเกิดแบบไปสะกิดอะไรเขาก็ขอโทษจริง

เออขอโทษไม่รู้อะก็แบบ

เราก็ไม่ได้ไปว่าใครอะ

กิ๊บเองก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนกัน

ที่พี่แตงโมเขามาบอกให้บี้ลบแท็กออกอะนะ
ก็คงเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับกิ๊บ
ก็ชมสามีเป็นการหยอกล้อของเขาอยู่แล้ว
เขาชอบให้ชมก็ไปชมเขาปกติ
เราก็เม้นในสามีของเราไม่มีอะไรค่ะ
หลายคนมันเชื่อมโยงกับเรากับดิวที่เคยมีปัญหากัน
ไม่เกี่ยวนะคะกิ๊บว่ามันไม่เกี่ยวกันนะคะ
ส่วนเรื่องพี่โมก็ไม่เกี่ยวอะไรกับกิ๊บนะคะ
เพราะว่ากิ๊บก็ยังมีส่งการ์ดไปเชิญไปงานแต่งอะไรปกติค่ะ

ก็อาจจะเข้าใจผิดกันนะคะ